ไปรับประทานกันต่อกันดีกว่า
คราวนี้เอาใจสายแบบขนมไทย

ถูกต้องทานของขาวกันมาแล้วใช่ไหมคะ

บางคนบอกรู้จักดีบางคนอาจจะบอกอุ๊ยไม่รู้จักคืออะไร

นี่คุณดอกดินหน้าตาของมันลักษณะลำต้นจะตรง
ไม่มีกิ่งก้านดอกใบเนี่ย
ดอกมันจะออกมาม่วงอมชมพูนี่เลยนะคะ

ก็มักจะเก็บดอกดินเนี่ย

นางจำเรียงเมคีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่
ตำบลบ้านป้อมเจ้าของเมนูขนมดอกดิน
ก็เล่าให้ฟังว่าขนมนี้ปีนึงก็ทำกันครั้งหนึ่ง
คือช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี่แหละ
เป็นของดีของเด็ดที่ปีนึงจะมีให้ทานแค่ครั้งเดียว
เดียวเท่านั้นค่ะเพราะว่ามันก็จะสามารถหาดอกดินได้ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
คือญาติญาติจะพากันไปเก็บเห็ดโคนบนเขาพระแม่ญาติ
จะเอามาทำอาหารนี่แหละแต่ก็มักจะได้เก็บดอกดินที่ขึ้นอยู่ตามชุมเห็ดมาทำขนมด้วย
ขั้นตอนการทำก็เรียกว่ามีกระบวนการหลายอย่างนะเอามาล้าง
ผ่านขั้นตอนการกรองเอาน้ำดอกดินมาผสมแป้งข้าวเหนียว
สมน้ำตาลเอาไปนึ่งแล้วก็เอามาโรยกับมะพร้าวถึนทึก
ผสมเกลือนิดนึงโอ้โหคุณผู้ชมค่ะออกมาหน้าตาน่ารับประทานยิ่งนัก
และถ้าหากว่าได้ชิมแล้วนี่นะคะคุณต้องติดอกติดใจ
มันจะทั้งหอมทั้งหวานทั้งมัน ทานกัน แบบร้อนๆ โอ้โ ฮ
คือลักษณะก็คล้ายข้าวต้มมัดนะแต่ว่าส่วนประกอบมันต่างกัน
แล้วก็พอมาเสร็จสำเร็จเรียบร้อย
มันก็จะมีความหอมของใบตอง นี่ไงคุณคะ
นี่นะออกมาจากเตาร้อนๆแบบนี้แกะเปลือกออกมาแกะใบตองออกมา
ขนมข้างในมันจะกลายเป็นสีออกม่วงหรือดำนิดนึง
คล้ายกะละแมเหมือนกันนะแต่รสชาตินี่คุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ยังมีสรรพคุณของดอกดิน
ช่วยเรื่องของเบาหวานเรื่องของลดบวมด้วย
เป็นอีกขนมโบราณอย่างหนึ่งที่หายากเหมือนกันนะคุณ